เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะ
แฟลต์ย่านร่มกล้าวนะครับ
ซึ่งตัวของผู้เป็นแม่เนี่ย

มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กสตรีนะครับ
เขามีลูกสาวสองคนค่ะนะฮะแต่ลูกสาวสองคนเนี่ย
เคยมีปัญหากันตั้งแต่ลูกคนเล็กยังอายุแบบสักสิบขวบ
เพราะว่าเคยถูกพี่สาวเนี่ยเอาหม้อตีหัวตีศีรษะอะไรอย่างเงี้ย
แม่บอกว่าสงสัยแค้นตั้งแต่เด็กหรือเปล่าไม่รู้ก็โตมาก็แยกย้ายกันไป
ลูกสาวคนโตไปมีลูกมีครอบครัวมีลูกสองคน
วันหนึ่งก็คือเมื่อต้นเดือนมีนาคมวันที่หนึ่งมีนาคม
ลูกสาวคนโตกับหลานสองคนมาหาแม่ที่บ้านที่แฟลตร่มกล้า
แม่เขาอยู่ห้องที่เนี่ยบอกขออยู่ด้วยขออยู่สักพักหนึ่งนะ
มีปัญหาอะไรยังไงมาไม่รู้ล่ะมาขออยู่ด้วย
ต่อมา วันที่สามมีนาคมเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ย
หนึ่งมีนาคมลูกสาวคนโตมาลูกสาวคนเล็กก็มาขออยู่ด้วยอีก
ลูกสาวคนเล็กแต่ลูกสาวคนเล็กบอกว่าขออยู่แค่วันสองวัน
ระหว่างหางานทำเดี๋ยวได้ที่อยู่ใหม่เดี๋ยวรีบออกเลย
แล้วอยู่ดีคืนวันที่สามมีนาคม ระหว่างที่เขาเข้านอนกันหมดแล้วเนี่ย
ลูกสาวคนเล็กเอาน้ำกรดไปสาดใส่พี่สาวคนโตกับหลานสองคน
แล้วนี่ดูเด็กนะคะน่าสงสารจริงคนหนึ่งสิบขวบคนหนึ่งหกขวบ
คนสิบขวบเป็นผู้ชาย แล้วก็หลานผู้หญิงหกขวบเองอะ
น้ำกรดนะฮะ เนี่ย แต่ว่าเด็กสองคนเนี่ยโดนเยอะที่สุด
ตัวพี่สาวคนโตที่ว่ามีปัญหากันมาตั้งแต่เด็กเนี่ย
มาเจอกันอีกตอนนี้เนี่ยโดนเฉียดเฉียดหน้าแต่ก็โดนอะ
ตามแขนตามขาแต่คนที่สาหัสสุดเนี่ยคือลูกโดยเฉพาะเด็กชายวัยสิบขวบเนี่ยนะ
ตาอาจบอดข้างหนึ่งได้ แต่โอ้โหดูอะ โอ้ย แล้วเด็กเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยอะ
แล้วคนก่อเหตุพอก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปเลยนะฮะ
ผู้ที่เป็นแม่เนี่ยอายุห้าสิบห้าปีนะครับไปร้องทุกข์ไปขอความช่วยเหลือจากนางปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี แล้วเล่าให้ฟังแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์
จะได้เห็นเหตุการณ์อย่างละเอียดขึ้น คืนวันที่สามมีนาคมนะคืนนั้นอยู่ด้วยกันหมดแล้ว
ลูกสาวคนโตกับหลานสองคนแล้วก็ลูกสาวคนเล็กที่มาขออยู่ด้วยอีก
ก็อยู่ด้วยกันที่ห้องเนี่ยที่แฟลตร่มกล้าว ประมาณสองทุ่มนะ
ลูกคนเล็กลูกสาวคนเล็กนะเนี่ยไปซื้อขนมกับนมเปรี้ยว
มานั่งกินคนเดียวอยู่ที่ห้องกินแบบไม่เรียกใคร
ซึ่งแม่เองก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิดสังเกตอะไร
พอสี่ทุ่มทุกคนก็จัดที่นงที่นอนเข้านอนกันในห้องเขาก็แบ่งเป็นสัดส่วน
เพราะอยู่กันรวมละห้าคนให้นอนกันได้นะครับ
หลานสิบขวบก็นอนตรงนั้นหลานสาวหกขวบนอนตรงนี้
ลูกสาวคนโตอยู่ตรงนั้นลูกสาวคนเล็กตรงนี้ แม่อยู่ตรงนี้
แม่เขาพยายามจับแยกกันเพราะรู้ว่าไม่ลงรอยกัน
อยู่ดีตีสามที่ทุกคนนอนหลับกันอยู่ปิดไฟด้วยนะ
หลานชายหลานสาวร้องตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหนูด้วย
น้าเนี่ยเอาน้ำอะไรไม่รู้มาสาดหนูแสบร้อนไปหมด
แล้วก็ร้องโอดควรนะครับตัวลูกสาวคนโตก็ร้อง
แม่ก็ไปเปิดไฟในห้องพอเปิดไฟพลึบโอ้โหแทบช็อก
ลูกสาวคนโตกับหลานสองคนเลือดไหลเลือดอาบรอย
ไหม้ดำทั่วร่างทั่วหน้าไปหมด น่าสงสารมากค่ะ
ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้
ให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมเรื่องนี้หน่อยนะคะ
เล่าค้างไว้เมื่อช่วงที่แล้วกรณีน้องสาววัยสามสิบเอ็ดปี
เอาน้ำกรดไปราดใส่พี่สาววัยสามสิบสามปี
แล้วก็ไปราดใส่ลูกของพี่สาวด้วย
เด็กผู้ชายเนี่ยอายุสิบขวบเด็กผู้หญิงอายุหกขวบ
แล้วโอ้โหสามคนนี้เนี่ยนะบาดแผลเนี่ยน่าสงสารมากนะคะ
ดูเด็กผู้ชายสิคะสิบขวบคุณหมอบอกว่าอาจจะตาบอดเลยนะคะ
เพราะว่าแผลคือแบบเยอะมากจริง
แม่ของคนก่อเหตุไปร้องมูลนิธิปวีนาขอให้ช่วยเหลือหน่อย
คือแม่ของคนก่อเหตุบอกว่าคือลูกแม่ผู้หญิงสองคนที่เป็นพี่น้องกันเนี่ย
เขาทะเลาะกันตั้งแต่อายุสิบขวบ
คือตัวพี่เนี่ยก็ต่อว่าน้องบ่อยชอบว่าน้องอะไรอย่างนี้
แล้วก็เคยเอาหม้อตีหัวน้องน้องก็เลยโกรธ
แล้วก็ไม่คุยกันตั้งแต่สิบขวบอะ ไม่คุยกัน จนเนี้ยอายุสามสิบเอ็ดคนนึงอายุสามสิบสามคนนึงแล้วอะก็คือหมายความว่าไม่คุยกันมายี่สิบปีอะแล้วพอมาเจอกันที่บ้านแม่เนี่ยที่ห้องเช่าที่แฟลตร่มเกล้าอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ก่อเหตุเลยเมื่อสามมีนาคมที่ผ่านมา แม่บอกว่าคาดว่าสาเหตุน่าจะเป็นเรื่องนี้
น้องสาวเก็บกฎมาตั้งแต่อายุสิบขวบถูกพี่ดุด่า
พี่เอาหม้อตีหัวพอมาเจอกันอีกรอบก็เลยมาแก้แค้นกันแบบนี้ค่ะ
เอาน้ำกรดสาดหนูแม่แม่ระวังแล้วเขาก็วิ่งเขาก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปล้างตัวแล้วยายก็เลยเอาเด็ก ไปล้างตัวแล้วก็ ทางเพื่อนบ้านเขาก็เรียกมูลนิธิมาแล้วก็ไปโรงพยาบาลกันค่ะนอนหลับค่ะตีสามตีสามกว่าถึงจะลุกได้ยินเสียง
เขาไม่พูดกันตั้งแต่นานแล้วค่ะ

ก็แค่พี่สาวเขานี่ทราบภายหลังนะคะ

เห็นลูกสาวคนรองเขาถือเข้ามา
ก็คิดว่ามันเป็นนมเปรี้ยวถือมาวันไหนครับถือมาวันที่เกิดเหตุค่ะ
ตอนสองทุ่มแล้วก็ตีสามก็เริ่ม
แม่บอกแบบนี้พ่อก็บอกแบบนี้เหมือนกันนะคะ
นายสังวานนะคะคุยกับทีมข่าวของเราทางโทรศัพท์
เชื่อว่าพี่น้องคู่นี้ ทะเลาะกันเรื่อง
น้องสาวเคยถูกพี่สาวเอาหม้อตีหัวสมัยอายุสิบขวบ
แล้วฝังใจตั้งแต่ตอนนั้นพ่อยืนยันว่าเลี้ยงลูกทั้งสองคนด้วยความรักที่เท่ากันนะคะ
ไม่เคยลำเอียงนะคะแต่น้องเนี่ยมีนิสัยเอาแต่ใจด้วยความเป็นน้องอะ
แล้วก็เก็บตัวเงียบไม่ค่อยคุยอะไรกับใคร
ระยะหลังเนี่ยเหมือนกับมีอาการหลอนด้วยว่าแบบเห็นผี

แล้วสุดท้ายมาก่อเหตุถึงขั้นเอาน้ำกรดมาสาดพี่สาวและลูกของพี่สาวทั้งสองคนนะคะ

ตอนนั้นนะครับตอนนั้นมาเขาก็ไม่คุยกันเลยเขาไม่ยุ่งกันเลยครับไม่ยุ่งเกี่ยวกันไม่คุยตั้งแต่โตมาเนี่ยเขาก็ไม่คุยกันแต่เขาก็ทำงานแยกกันไปลูกสาวคนเล็กกับคนที่คนที่สามมาแยกไป
อยู่กับพ่อแม่เขาก็มีลูกมีเต้าเมีย อยู่พ่อแม่ดูแลพ่อแม่ ช่วยไปเป็นหัวแรงพ่อแม่ไง ไปไปมามาหายเป็นปีมาที จะหลอนนิดๆอะ บางช่วงกันบางช่วงกันอะ อ๋อ เขาจะ อ๋อ เขาเกิดอาการหลอนจากอะไรอะครับ
คุณพ่อ ก็กลัวไม่รู้นะเขากลัวผีอยู่พักเนี่ยครับ อืม มาดูอาการบาดเจ็บหน่อยนะคะ
ตัวพี่สาววัยสามสิบสามปีตอนนี้อาการปลอดภัย
แต่ลูกของพี่สาวที่มีศักดิ์เป็นหลานของคนก่อเหตุ
เด็กชายอายุสิบขวบกับเด็กหญิงอายุหกขวบเนี่ยค่ะ

เพราะว่าด้วยความที่ผิวเด็กด้วยนะคุณภาคภูมิน้ำกรดนะมันกัดกัดผิวไปเยอะมากเลยที่หน้าเนี่ยค่ะผิวหนังย้อยลงมา หลานชายวัยสิบขวบเนี่ยผิวหนังย้อยมาปิดตานะคุณหมอรักษาด้วยการเปิดหนังตา
ตอนนี้ลืมตาได้หนึ่งข้าง
คุณหมอบอกว่าทำใจเลย
ตาฝั่งขวาอาจจะมองไม่เห็น

ตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ

ปอดติดเชื้อด้วยนะคะ คุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียนักข่าว
ของเราไปที่เกิดเหตุอีกรอบหนึ่งไปตรวจสอบภาพจากกล้อง
วงจรปิดช่วงเกิดเหตุประมาณสี่นาฬิกาสิบนาที
ถึงสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีแต่เวลาในกล้องวงจรปิดจะเร็วกว่าเวลาจริงประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ในคลิปจะเห็นเลยว่านี่ ตัวน้องเนี่ยค่ะเดินออกมาจากห้องสามรอบ
แล้วก็รีบวิ่งออกจากห้องแล้วก็เหมือนกับหนีไปเลยอะครับ
ภาพที่วิ่งออกมาจากห้องครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นจังหวะที่ก่อเหตุแล้วแล้วหนีอะค่ะ อืม
หลังจากสาดน้ำกรดใส่พี่แล้วก็หลานสองคนนะนะ นี่เป็นกล้องหน้าห้องนะคะ
หน้าห้องที่เกิดเหตุ ประมาณตีสามใช่ไหม
แต่กล้องมันจะเร็วกว่าปกติชั่วโมงหนึ่งแม่บอกประมาณตีสามเนี่ยนะ
ทีมข่าวไปคุยกับเพื่อนข้างห้องนะคะ นางสาวปุ้ยเป็นนามสมมุตินะคะ
เล่าให้ฟังว่าช่วงหนึ่งถึงสองวันก่อนเกิดเหตุนะคะไม่เห็นคนในห้องเลย
โดยเฉพาะตัวน้องสาวกับพี่สาวเนี่ยนะ ก็ทุกคนก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ
เย็นก็เห็นเด็กผู้ชายวัยสิบขวบเด็กผู้หญิงวัยหกขวบออกมาวิ่งเล่น
หน้าแฟลตทุกเย็นนี่คือด้านหน้าแฟลตนะคะ
คืนวันเกิดเหตุไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรผิดปกติเลยค่ะ
ช่วงตีสามได้ยินเสียงเสียงเด็กโอ้โหร้องกันโหยหวนเลย
แล้วก็มีเสียงคนร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
เหมือนกับร้องให้เรียกกู้ภัยมาช่วยอะค่ะ เพื่อนข้างห้องบอกว่าตกใจมากนะคะ
เปิดประตูห้องออกไปดูเห็นตัวพี่สาวกับลูกอีกสองคนอะ
ถูกน้ำกรดสาดใส่เจ็บหนักเลยนะคะที่หน้าคือเพื่อนข้างห้องบอกว่าเห็นเลยว่าหนังตา
หนังเนื้อที่หน้านี่นะมันห้อยย้อยมาปิดตาสองข้างเลย
เด็กทั้งสองคนเป็นแบบนั้นนะคะสภาพเป็นแบบนั้นเลยอะ จริงจริงแล้วเพื่อนข้างห้องบอกว่า
ไม่ได้สนิทกับกับครอบครัวนี้นะคะเพราะว่าครอบครัวนี้เพิ่งย้ายมาอยู่ได้แค่สองสัปดาห์
แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะเธอเคยพยายามชวนคุยแต่ก็ เขาไม่ค่อยคุยด้วย
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยทำตาขวางใส่ด้วยนะไม่คุยกับคนข้างห้องเลยนะคะ
คนข้างห้องก็เลยสงสัยว่าตัวคนก่อเหตุที่เป็นน้องสาวเนี่ย
มีความผิดปกติอะไรอื่นหรือเปล่าเช่นความผิดปกติทางจิตทางประสาท
หรือมีปัญหาเรื่องของยาเสพติดอะไรไหมเพราะคุยด้วย
หันหน้ามามองแล้วทำตาขวางใส่เพื่อนข้างห้องอะ ถามอะไรก็ไม่ตอบค่ะ
แต่ตาข้างหนึ่งเขาจะปิดเลยนะแต่เขาลืมได้ข้างหนึ่ง
แต่เด็กผู้ชายนั้นเขาไม่ลืมเลยตาสองข้างไม่ลืมเลย
แล้วเด็กผู้หญิงก็ปากนี้จะห้อยแล้วก็บวมมากด้วย
คือเขาเพิ่งมาอยู่เราก็เห็นหน้าเขาแต่เราก็ไม่เคยทักเขาเลย
แต่ทักแต่ไอ้ตัวเล็ก เด็กผู้หญิง เคยทักครั้งนึงพูดน่ารัก
เด็กผู้นี้น่ารักมากไอ้ผู้หญิงนะเขาคุยเล่นเขาบอกเขาจะไปเล่นค่ะว่ะ
เราก็ยังไปพูดกับแฟนว่าห้องมาอยู่ใหม่เนี่ยเด็กน่ารักนะว่ะ
คนก่อเหตุพี่เคยเห็นเขาครั้งหนึ่งอยู่หน้าบ้านอะพี่ก็เดินไปซื้อของมา
พี่ก็มองเขาเออเขามาอยู่ใหม่คนนี้พี่ไม่เคยเห็น
พี่ก็มองเขาเขาก็มองหน้าพี่พี่ก็เลยเข้าบ้านเลย
เขามองเหมือนคนแบบเป็นโรคอะไรหรือเปล่าโรคจิตหรืออะไร
เขาดูหน้าดูตามันของขวางยังไงเราก็ไม่อยากดูเขา
อืมทีมข่าวของเราก็ขยายผลหาข้อมูลให้เพิ่มค่ะ
ไปตรวจสอบข้อมูลร้านวัสดุก่อสร้าง ร้านเคมีพันธุ์ที่อยู่แถวนั้นนะคะ
คือเราอยากรู้ว่าตัวคนก่อเหตุเนี่ยเขาไปซื้อน้ำกรดที่ไหน
ไปเอามาจากไหนหรือว่าผสมเองหรือว่าไปเอามาจากไหนอะค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยค่ะปากซอยของแฟลต์นี้นะคะ
มีร้านวัสดุก่อสร้างอยู่ร้านหนึ่ง ห่างจากแฟลต์ประมาณสามร้อยเมตรค่ะ
แต่ร้านนี้ไม่มีน้ำกรดขายนะคะพอไปดูอีกร้านหนึ่ง
ที่อยู่แถวแถวตลาดใกล้กับสอนอร่มเกล้า
ห่างจากแฟลตมาถึงร้านนี้ร้านเคมีพันธุ์ สองกิโลครึ่งได้ค่ะ
คนที่ร้านเคมีพันธุ์บอกว่าอ๋อวันสองวันก่อน
ก็จริงแล้วไม่ได้มีผู้หญิงมาซื้อน้ำกรดนะ
ถ้าจะถามหาผู้หญิงว่ามาซื้อน้ำกรดหรือเปล่าเนี่ยที่ร้านเนี่ย
ถ้ามีใครมาซื้อน้ำกรดเขาถามทุกครั้งเขาจะต้องตรวจสอบก่อน
ว่าคุณเป็นใครทำไมมาซื้อน้ำกรดแบบนี้เป็นช่างหรือเปล่า
หรือเอาไปทำอะไรทางร้านบอกว่าเขาจะถามก่อนเพราะว่าน้ำกรดมันมีกฎบังคับ
มันมีกฎหมายบังคับอยู่แล้วในเรื่องของการซื้อขายนะคะไม่ใช่อยู่ดี
สี่สุ่มห้าเดินไปขอซื้อน้ำกรดนะคะครับคนขายเขาบอกแบบนี้
ทีนี้ค่ะตอนนี้ชุดสืบสวนสอนอร่มกล้า
อยู่ระหว่างตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ ล่าสุดมีข้อมูลการติดต่อแล้ว
แล้วก็รู้แล้วว่าไปหลบอยู่ที่ไหนอืมหลังก่อเหตุนะคะอืม
เดี๋ยวก็ต้องขยายผลเพิ่มแหละ ว่ามันใช่เรื่องปมคาใจตั้งแต่อายุสิบขวบนู้นหรือเปล่า
ครับหรือมีปัญหาทางจิตมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอืมอืม